เก้าอี้กลาโหมเอาพลเรือนมานั่งคุมทหาร
ทำแบบนี้นี่เป็นการด้อยฆ่าทหารหรือเปล่า
มันก็เป็นคำถามที่ไปถามนายกนิดนายกเศรษฐาเหมือนกันนะคะ

คุณเศรษฐาก็ให้สัมภาษณ์กรณีที่บอกว่ากองทัพไม่พอใจ
เอาพลเรือนมาคุมทหารเป็นการด้อยค่า

นายสุธินคลังแสงถือว่าเป็นผู้อาวุโสนะเป็นสสหลายสมัย

เชื่อว่าจะประสานงานกับกองทัพได้
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือแน่นอนว่าเดี๋ยวจะไปดู

อยากให้ลองฟังค่ะที่คุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนะคะ
ท่านสุทินเองก็เป็นคนที่เป็นผู้มีอาวุโสนะครับเป็นสสหลายสมัย
แล้วก็ท่านเท่าที่ผมรู้จักท่านท่านเป็นคนให้เกียรติคน
นะครับแล้วตรงนี้ยังไงผมเชื่อว่าการประสานงานกับกองทัพ
ก็ก็หวังว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีแต่ตัวผมเองผมก็จะไปช่วยดูตรงนี้ด้วย
ก็ต้องให้แน่ใจว่าว่าทางทุกสถาบันได้รับการดูแล
ได้รับการ เอาใจใส่ได้รับการพูดคุยอย่างเหมาะสมแล้วก็สมฐานะครับ

ขณะที่มีนักวิชาการออกมาพูดถึงเรื่องนี้
คือบอกว่า แม่ ท่านอาจ จะขาดเรื่องของ นะครับความรู้เฉพาะ ทางทางทหาร หรือเปล่านะครับเป็นสส หลายสมัยแล้ว ก็ท่านเท่าที่ผมรู้จักท่านท่าน เป็นคนให้เกียรติคนนะครับ ตรงนี้
หมายถึงคุณสุทินน่ะเหรอ ใช่แล้วก็นักวิชา นักวิชาการบางท่านพูดถึง
ย้อนไปว่าไอ้ที่มุกคลังแสง อันนี้จริงก็เป็นการลดความน่าเชื่อถือของตัวเอง

นี่นักวิชาการไปขนาดนี้ผมก็เลยคิด

มีนายทหารอยู่ในพักในพักเก้าไกลมี
อันนี้ตั้งคำถามกับคุณผู้ชมเหมือนกันอยาก รู้ว่า อ่า
ถ้าทหารฝั่งทหารเนี่ยเขามองว่าการเอาพลเรือน
มาคุมกองทัพมาคุมกลาโหมเป็นการด้อยค่า
อ้าวแล้วก่อนหน้านี้ทหารได้มายุ่งเกี่ยวกับพลเรือน
ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองด้วยไม่ใช่หรือ
ก็มีคนถามจริงอย่างที่ดอมว่าก็มีคนถามจริง
นี่คุณอนุทินยังบอกเลยผมเป็นหมอเหรอ